เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่
ก็ทำเงินได้ง่าย
วันนี้พาลงใต้สุดไปดูวิถีของชาวปากใต้อาชีพชาว

บ้านสร้างรายได้อย่างงามครับ
ชวนชาวตลอดข่าว
มาที่บ้านของพี่สมศักดิ์ศรีสังอายุ
สิบปีอยู่ที่ตำบลแจ๊เห

มาเลี้ยงปูนิ่มมานานกว่าสามปีแล้ว
ครับ ผมขอเล่า
รื่องพี่สมศักดิ์สักหน่อยนะครับ ก่อนที่พี่แกจะหัน
มาเลี้ยงปูนิ่มขายแบบนี้เนี่ยก็มาจากในแต่ละ
วันที่พี่สมศักดิ์ออกเรือจับปลา
และปูดำมาได้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะปูดำ
วันนี้พาลงใต้สุดไปดูวิธีของชาวปักใต้อาชีพชาวเล่น
ราคาตกต่ำมากพี่สม
รคทำยังไงล่ะครับ
อย่างพี่สมศักดิ์จะไม่ยอมปล่อยให้เจ้า

เริ่มต้นด้วยการค้นคว้า

นั่นเองครับแล้วก็ได้วิธีการ

วันนี้พาลงใต้สุดไปดูวิธีของชาวเล่น
กับแม่น้ำตากใบที่มีน้ำกร่อย

ตูนแล้วใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด

ท้ายต่อให้เป็นแพร่ยาว

นิ่มของพี่สมศักดิ์ครับเจ้าปู
วันนี้พาลงใต้สุดไปดูวิธีของชาวเล่น

ในการเลี้ยงปูนิ่มก็จะใช้

ที่จับมาได้น่ะให้อย่างน้อยวัน
ละสามครั้งพี่สมศักดิ์ก็จะมาดูแล

นี้นะครับเพื่อดูว่าตัว
ลอกคราบนี่คือสิ่งสำคัญ
ในการเลี้ยงปูนิ่มเลยนะครับ
ว่าในช่วงยี่สิบวันปูจะลอกคราบต้อง

วันนี้พาลงใต้สุดไปดูวิธีของชาวเล่น

ออกก่อนซึ่งแต่ละตัวก็ต้องแพ็ค

ครับ ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ

ครับ จึงทำให้ที่แห่ง

วันนี้พาลงใต้สุดไปดูวิธีของชาวเล่น

ดีจังเลยเป็นเคล็ดลับแล้วกันงั้น